สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
กลับมาในช่วงนี้อยากจะย้ำถึงเรื่องประเด็นไลน์ในวันนี้นะครับ
ไลน์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
คุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าอยากจะชวนเราไปเที่ยวที่ไหนก็บอกกันได้นะ
ถูกต้องมีคุณผู้ชมส่งมาหลายต่อหลายท่านแล้วนะคะ
บอกว่าจะอยากไปรับลมหนาวกันที่แม่ห้องศร
หรือว่าบางคนก็บอกอยากจะไปรับลมหนาวทางภาคเหนือ
จริงแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยวเลย
เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยมาฝากด้วย
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะพาไปดูเรื่องของการหาเงินไปเที่ยวก่อน

เพราะว่ามันคือการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้คุณ
พูดถึงตลาดค้าส่งหนังเนี่ยนะเครื่องหนังสัตว์อะไรอย่างนี้
คือเมืองไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีขึ้นชื่อเรื่องของการส่งออก
เหมือนจีนเหมือนอินเดียเหมือนต่างประเทศเขาใช่ไหม
แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าเราอาจจะกลายเป็นผู้นำด้านเครื่องหนังสัตว์ชนิดหนึ่ง

นั่นก็คือตัวเฮียนั่นเองค่ะ
ที่เห็นดำผุดดำไหว้อยู่นี้นะครับ
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันอย่างดีกับเจ้าตัวเฮีย
โดยเฉพาะคนที่ไปออกกำลังกายกันที่สวนลุมพินี
เจ้าตัวนี้ก็มักจะไหว้และเดินอวดโฉมให้เห็นกันอยู่เสมอ
คำว่าเฮียที่สังคมมักหยิบยกมาเปรียบเป็นคนไม่ดี

เคยมีกระแสเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนชื่อสัตว์ที่ชื่อนี้
โดยอยากให้หันมาเรียกว่า วารานัสแทน ตามชื่อทางวิทยาศาสตร์
แต่เรื่องของเฮียกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง
เมื่อมีการระบุว่าผลิตภัณฑ์จากหนังของสัตว์กลุ่มนี้
กำลังมาแรงได้รับความนิยมอย่างสูงจากกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนัก
เนื่องจากเครื่องหนังที่ทำมาจากหนังของสัตว์กลุ่มนี้

ทำให้ตลาดมีความต้องการสูง
จนมีหลายคนเสนอแนวคิดให้มีการส่งเสริมสนับสนุน
ให้เกิดการเพาะเลี้ยงในรูปแบบการทำฟาร์มขึ้นมา
โดยหวังทำให้อุตสาหกรรมเครื่องหนังไทย
เติบโตขึ้นจากเม็ดเงินที่มาจากการแปรรูป
การผลิตสินค้าจากหนังเฮีย
ตัวเฮียสัตว์ที่เคยถูกมองในเชิงลบ
วันนี้ถูกตั้งความหวังเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ให้กลายเป็นสัตว์มีมูลค่าขึ้นมาในวันนี้
หลังจากที่หนังเฮียมีการนำไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบ
ในการผลิตสินค้าและของใช้กลุ่มแฟชั่น
โดยเฉพาะกระเป๋าและรองเท้า
ก็ได้รับความนิยมอย่างสูง
โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ

จึงทำให้เกิดแนวคิดการเลี้ยงเฮียใน
รูปแบบของฟาร์มขึ้นมา ที่มาของฟาร์มวรณัฐนะครับหรือโครงการที่เลี้ยงฟาร์มวรณัฐเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็คือเริ่มต้นจากแนวคิดของท่านอดีตอธิการบดีท่านได้มอบหมายแนวคิดตรงนี้มาเพื่อที่จะหาแนวทางในการใช้ประโยชน์จากสัตว์ที่เรามีเยอะอยู่ในธรรมชาติ
ทำยังไงให้สามารถที่จะทำบ่อเลี้ยงโดยที่ไม่ให้หนีออกจากจากบ่อไปสู่ธรรมชาติได้
แล้วก็จัดตั้งทีมงานเพื่อศึกษาเรื่องของแนวคิดนะครับทางวิชาการว่าจะเลี้ยงยังไง

ซึ่งในปัจจุบันนักท่องเที่ยวอย่างต่างประเทศ
เขาสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ของตัวเฮ่เนี่ยเยอะ
หนึ่งคือมีเอกลักษณ์ในเรื่องของความสวยงาม
แล้วก็มีเรื่องของลายลวดลายที่เฉพาะตัว
ในบ่อเดิมเนี่ยมีมีเยอะนะครับมี

สิ่งที่มีปัญหาก็คือเลี้ยงแน่นมาก
ตัวเนี่ยไม่มีตัวเล็กเกิดขึ้นเลย
ตอนระยะหลังเนี่ยสามารถเห็นลูกตัวเล็กแล้ว
แสดงว่าเริ่มมีการวางไข่เริ่มมีการแพร่ขยายพันธุ์ได้
เพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งในการทำเป็นเป็นฟาร์ม
การเลี้ยงแน่นเกินไปก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง
ในการที่จะเป็นตัวจำกัดไม่ให้เขาแพร่ขยายพันธุ์

การทำฟาร์มเฮียเพื่อทำเป็นธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ
ยังไม่สามารถทำได้แพร่หลาย
เนื่องจากตัวเฮียถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ที่ห้ามล่าห้ามค้าห้ามนำเข้าหรือส่งออก
เพาะพันธุ์เว้นแต่จะได้รับอนุญาต
จึงทำให้การเพาะเลี้ยงเชิงเศรษฐกิจเป็นไปได้ยาก พวกเราชาวไทยก็ได้แต่หวังว่าในอนาคต เราจะเป็นหนึ่งในประเทศ
ที่ส่งเครื่องหนังชั้นแนวหน้าของตลาดโลกเช่นกัน
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตประเทศไทยของเรา
จะเป็นตลาดค้าส่งหนังตัวเฮียที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคก็แล้วกัน

ถ้าว่ายน้ำว่ายน้ำยังไง

มันเอามือไว้ข้างหลัง

ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็พยายามห่างไว้แล้วกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวที่เป็นความรักอมตะ

นี่เลยครับไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ของพี่น้องชาวชนบุรีกับความรักที่เรื่องลือลือลั่น
เล่าขานเป็นตำนานจากรุ่นสู่รุ่น
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าแบบยาวเลยติดตามกันครับ